สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมามีรายงานนะครับว่าหลายพื้นที่ในเมืองไทย
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนนั้นยังคงมีฝนตกลงมานะครับ
แต่ถ้าหากดูภาพรวมปริมาณฝนที่เทลงมา
รวมไปถึงพื้นที่ที่มีการกระจายตัวของฝนในวันนี้

ถือว่าลดลงอย่างเห็นได้ชัด

แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้
ก่อนที่ในช่วงสุดสัปดาห์
จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกัน
คุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่า
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝน

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนอย่างพื้นที่ภาคเหนือ

บริเวณอ่าวตังเกียทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
รวมไปถึงบริเวณทางตอนบนของสปลาว
ที่ทำให้เกิดฝนตกหนักตกนานก่อนหน้านี้
บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกประเทศไทย
ขณะนี้ปัจจัยดังกล่าวอ่อนกำลังลง

คลุมทะเลอันดามันภาคใต้

ตอนนี้ก็อ่อนกำลังลงอย่างชัดเจน

ฝนตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัด

คำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมหลังจากนี้

พื้นที่สีเขียวที่ปรากฏอยู่ในแผนที่
เปรียบเทียบวันสองวันที่ผ่านมาบางตาอย่างเห็นได้ชัด

มีอยู่บางจุดเท่านั้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกอยู่
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างบางพื้นที่
แต่หลายคนสงสัยนะครับว่าฝนที่ตกลงมานั้น
สามารถให้จะเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง
เขื่อนขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศได้มากน้อยแค่ไหน
วันนี้จับตาเตือนภัยมีข้อมูลปริมาณน้ำในเขื่อนอัปเดตล่าสุด

ล่าสุดนี้จากการตรวจสอบปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยนะครับ
รวมกันทั้งเขื่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางมีอยู่เพียงแค่ สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เท่านั้นไม่พอครับจากจำนวนทั้งหมดใช้ได้จริงเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น

ถ้าหากเปรียบเทียบกับช่วงเรียกเวลาเดียวกันในปีที่ผ่านมา
น้อยกว่าอยู่ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ
โดยขณะนี้เองจากการตรวจสอบปริมาณน้ำ
เขื่อนขนาดใหญ่ถือว่ายังคงค่อนข้างน้อยนะครับ
ได้แก่เขื่อนทั้งเก้าเขื่อนที่ปรากฏในหน้าจอณขณะนี้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก

เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี

เขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่

รวมไปถึงเขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
นี่คือพื้นที่เขื่อนที่ยังมีปริมาณน้ำน้อย
ดังนั้นประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวต้องบริหารจัดการน้ำให้ดี

โดยคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปในช่วงเดือนสิงหาคม
จนถึงเดือนกันยายนพื้นที่ที่จะมีปริมาณน้ำฝน
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณด้านที่รับลม

โดยเฉพาะอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ฝั่งตะวันออกแถวบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
และหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังกลางเดือนนี้

ต้องสำรองน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภครวมถึงการเกษตรนะครับ

นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ